คุณผู้ชมครับและสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเป็นวันลอยกระทงนะครับ
แน่นอนหลายคนก็ไปลอยกระทงกันแต่ว่าสิ่งที่พิเศษหน่อยเมื่อคืนนี้

ใช่ค่ะเป็นปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงนะคะ
ซึ่งสวยงามแล้วก็ใหญ่ที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปีนี้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนค่ะบันทึกภาพนี้ไว้นะคะ
เพื่อที่จะเก็บไว้ดูเพราะว่าสวยจริงนะคะ
หลายคนค่ะได้แชร์ภาพนี้ในโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นความสวยงามของดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
รวมทั้งภาพความสวยงามของดวงจันทร์เหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้วยค่ะ
เฟซบุ๊คของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
เผยแพร่ภาพดวงจันทร์เต็มดวงเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงและโคจรเข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ที่ทรงมีความสนพระราชหฤทัยด้านดาราศาสตร์มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นะคะ
โดยได้วางแผนการเก็บภาพดวงจันทร์ในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพในช่วงดวงจันทร์ที่ขึ้นจากขอบฟ้าท้องฟ้าเปิด
สามารถบันทึกภาพของดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกได้อย่างชัดเจนค่ะ
รวมทั้งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากกองทัพเรือ
ในการให้ความอนุเคราะห์สถานที่บันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ค่ะ
จากภาพนี้แล้วนะคะยังมีอีกสามภาพค่ะ
เป็นภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกในมุมมองที่ถือว่าเป็นภาพลวงตานะคะ
เมื่อมีวัตถุมาเปรียบเทียบจะทำให้คนมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง
มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ที่อยู่บริเวณกลางฟ้าที่ไม่มีวัตถุใดๆอยู่ใกล้เคียงค่ะ
โดยทั้งสามภาพเป็นภาพบุคคลชูเลขเก้าสื่อแทนความจงรักภักดีของประสบกนิกรไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ